ท่านผู้ชมครับมี วัยรุ่นคนนึงเขาบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไป
เขาถูกคนขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็กระหน่ำยิงนะครับ
คือต้องหนีตายเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวสุขาพิบาลห้าในกรุงเทพนะครับ
ทุ่มคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
เฮ้ย ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงโดนกู เฮ้ย หนึ่งโดนนะ กูโดนอะไร

นี่เขาบอกมีคนขี่จักรยานยนต์มาแล้วยิงนี่กล้องวงจรปิดในซอยจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
เสียงนี่ชัดมากเลยนะฮะ

สี่เมษายนในหมู่บ้านแดนทองแถวสุขาพิบาลห้ากรุงเทพ
มีกลุ่ม วัยรุ่นเนี่ยเขายืนคุยกันอยู่ ที่ซอยตรงเนี้ยอยู่
อยู่มีจักรยานยนต์ขี่มาแล้วชักปืนยิงเลยยิงใส่หลายนัดด้วย
จักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยังขี่วนกลับมาด้วย
กลุ่มผู้เสียหายเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายนะกลุ่มนี้เขาบอก
เขาก็ยิงปืนตอบโต้ไปนะฮะแสดงว่ามีปืนเหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะโชคดีมากมากสอนอคณะยาวนะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับนี่อีกมุมหนึ่ง สอนอคันนายาวสุดท้ายเนี่ยมาตรวจสอบเนี่ย
พบว่ามีรถยนต์แล้วก็กระจกบานหน้าเนี่ยถูกกระสุนปืนเข้าไปนะ
แต่เจ้าของรถเขาบอกเขาไม่เอาเรื่องเขาไม่แจ้งความ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ตรงนี้เลยนะฮะไม่เจอกลุ่มคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดแล้วนะ
ได้คุยกับ คนนึงเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่ยิงเนี่ยเป็นเพื่อนของเขาเอง
ซึ่งเพื่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นกันอยู่
แล้วอามอามนี่เป็นคนก่อเหตุอายุยี่สิบขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนของอาม
แล้วก็มาถามว่าจะเล่นกันหรือเปล่า ซึ่งกลุ่มของเพื่อนของเขาเนี่ย
ที่อยู่ในซอยเนี่ยไม่ได้ตอบอะไรไปแล้วอามก็ขี่รถออกไป
สักพักนึงอามขี่รถกลับมาอีกแต่คราวนี้ไม่ถามอะไร
ชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยตามเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิด
ซึ่งกลุ่มเพื่อนของคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
ที่เขาคุยกับติอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอามเนี่ย
มายิงใส่ทำไมความจริงไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าอามเนี่ยติดยาเสพติดหรือเปล่า เพราะ ค่ะ
อามเนี่ยเวลาไม่พอใจใครเนี่ยชอบไปทำร้ายร่างกายเขาแต่
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้คนในหมู่บ้านตอนนี้หวาดกลัวกันมาก
เกิดวันไหนหากอามไม่พอใจใครอีกอะ มีปัญหากับใครอีกแล้ว
ไปไล่ยิงเขาอย่างนี้อีกอะจะทำยังไง ก็ตอนแรกมันมีวัยรุ่นเข้ามาพี่มัน
เข้ามาเบิ้ลเครื่องแล้วก็มาคันเดียวสองคนครับ แล้วก็มามอง
หน้าผมแล้วเขาก็ขับออกมาตรงปากซอยแล้วเนี้ยเขาก็ถามว่าเล่นเปล่า

พี่ ถามพวกวัยรุ่นครับถามวัยรุ่นปากซอย ถามใคร วัยรุ่นปากซอยที่นั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุหรือ ใช่ที่โดนยิงครับที่โดนแล้วยิง อ่าแล้วกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไงครับ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรพี่
แล้วพวกนั้นมันปลาของหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจครับจากนั้นทีนี้ก็อีกสัก
พักก็เกิดเสียงยิงครับ มีการมองหน้าด่าทออะไรกันเนี่ยเขาได้บอกไหม ไม่นะครับ แค่พวกนั้นมันมาตะโกนว่าเล่นเปล่าแค่นั้นผมรู้แค่นี้ครับ แล้วเราคิดว่าเขามาเล่นเหมือนกับที่เขาบอกหรือว่าเขา
ผมว่าน่าจะมายิงเฉยพี่น่าจะแบบสุ่มยิงครับ
เขาบอกว่าผมขับปาดหน้าซึ่งก็ยังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งอาจจะเป็นระยะกระชั้นชิดเล็กน้อยซึ่งพูดคุยกัน
โดยการขอโทษอะไรก็น่าจะเคลียร์แต่ด้วยอารมณ์พุ่งพ่านของคู่กรณีเนี่ย
ก็จะมาทำร้ายผมมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ซึ่งณตอนนั้นผมก็มีเพื่อนเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ช่วยเหลือไว้บอกเอ้ยอันนี้เพื่อนกัน
ติก็เลยพยายามตามหาอามหน่อยนะฮะ

เท่าที่ทราบคืออามเนี่ยเขาอยู่แถวชุมชนวัดอาวุธ

นี่ติเดินเข้าชุมชนเลยจะไปหาอาม

แม่ติกลับมาแล้วใช่ไหม
ค่ะกลับมาปกติดีค่ะ นี่ฮะ
คือคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าบ้านที่บอกว่าเป็นบ้านอามเนี่ย

เป็นบ้านเพื่อนที่อามเนี่ยชอบมาหา
ส่วนบ้านอามความจริงอยู่มีนบุรีนู่นนะ
ตรงนี้เป็นแถวสุขาพิบาลห้ากรุงเทพ
อามเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า
เป็นที่เอือมระอาแล้วก็หวาดกลัวของชาวบ้าน
เพราะมีนิสัยก้าวร้าวเวลาเข้ามาในชุมชนเนี่ยนะ
ถ้าไม่พอใจอะไรก็จะไปทำร้ายร่างกายเขาเลย
จากผู้ชายแล้วเนี่ยผู้หญิงก็โดนนะฮะ
คือบางคนเขาให้ข้อมูลเขาบอกถึงขั้นถูกฉุดไปข่มขืนก็มีนะ
เฮ้ยแล้วอยู่อย่างนี้เหรอเนี่ย
คือเนี่ยที่เราคุยไปเนี่ยชาวบ้านเขาบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยจับอามให้ได้เหลือเกิน
จะได้ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก
ไปคุยครั้งแรกเนี่ยผู้กำกับเป็นคนรับเรื่อง
อันนี้หมายถึงคนในพื้นที่ที่ไปคุยกับผู้กำกับเหรอครับ
เออผู้กำกับแต่ว่าบังเอิญวันที่สองที่ผ่านมาผู้กำกับโดนเด้งคดีผับในสุรินทร์ ผมก็ไม่รู้
เขาไปคุยกันในท่าไหน อ่าก็ทางสอนอคันนายาวเนี่ยกำลังติดตามตัวคนก่อเหตุนะฮะคือตำรวจบอกว่าเท่าที่ดูแล้วไม่ได้มีแค่อาร์มคนเดียวหรอก น่าจะมีเพื่อนด้วยน่าจะสักประมาณสามคนนะฮะกำลังติดตามตัวอยู่ ค่ะ